ยุคสมัยแหละเปลี่ยนแปลงไปเราก็จะไปวัดนี้ได้เรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยนะ
แล้วก็ได้ไปดูเหมือนเป็นโบราณสถานเก่าแก่ของทางแบบจังหวัดด้วยนะคะ
มีโอกาสก็แวะเวียนกันไปเข้าวัดทำบุญกันได้
แล้วก็วันนี้เป็นวันพระเรียกได้ว่าเป็นวันพระใหญ่วันมาคบูชาด้วยนะคะ
ซึ่งวันมาคบูชาปกติแล้วเราก็จะออกไปเวียนเทียนกันใช่ไหมคุณผู้ชม
แล้วสิ่งที่เราจะต้องไปเวียนเทียนเนี่ยแล้วเราจะต้องใช้ก็คือดอกบัว
ดอกไม้นี่แหละค่ะดอกบัวนี่แหละค่ะ
เกษตรกรนาบัวเนี่ยช่วงนี้เขาก็เลยเร่งเก็บดอกบัว
เพื่อที่จะส่งไปขายนะคะให้ทันเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
นาบัวเนี่ยค่ะของนางสาวมาลินศิรพัฒน์ภูวดลนะคะ
อยู่ที่ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
นาบัวตรงนี้มีพื้นที่กว่าสามสิบไร่นะคะ
แล้วเขาทำนาบัวมานานกว่าสามสิบปีแล้วค่ะ
ก็มีการเร่งเก็บดอกบัวขายเพื่อที่จะส่งขายให้ทันในวันนี้

ถึงแม้ว่าปีที่ผ่านมาลากยาวมาจนถึงปีนี้
เราจะต้องเจอกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งการเวียนเทียนเปลี่ยนรูปแบบไป
เป็นการเวียนเทียนแบบออนไลน์บ้าง
หรือว่าไม่อยากให้คนออกมารวมตัวกันเยอะ
ก็เลยไม่จำเป็นต้องเวียนเทียนก็ได้สวดมนต์อยู่ที่วัดก็ได้
แต่คุณค่ะวันพระใหญ่ใช่ไหม
ดอกบัวมันก็ยังขายดีอยู่

เพราะหลายคนก็อยากจะไปเข้าวัดทำบุญกันสักนิดหน่อยนะคะ
ลูกค้าประจำเองก็ยังคงสั่งมาเหมือนเดิม
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของเกษตรกรที่เขาจะแบบเร่งหารายได้กันในช่วงนี้
แล้วนาบัวที่เนี่ยเขาจะเก็บดอกบัวส่งขายที่ตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชร
ในช่วงวันพระราวประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันดอกเลยนะคะ

แต่พอถึงวันพระใหญ่ค่ะคุณ
จาก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ดอกเนี่ยออเดอร์จะเข้ามาเพิ่มนะคะ
ดอกเลยเป็นเท่าตัวประมาณนั้น
ทำให้มีรายได้ตกวันละ ห้าพันถึงเจ็ดพัน บาท เยอะขึ้นนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งที่ที่ตำบลสำรานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
นายสงวนศรีโนนม่วงเจ้าของนาบัวพื้นที่สี่ไร่
เขาก็เร่งทำการเก็บดอกบัวในแปลงเหมือนกัน
เพื่อจะส่งขายพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อ
พ่อค้าแม่ค้าเขามารับซื้อถึงนาบัวเลยนะคะคุณ
ที่นี่ค่ะเขาปลูกบัวฉัดปล้องสั้น
เพราะว่านิยมปลูกเพราะว่าเขาดูแลรักษาง่าย
และทุกวันเนี่ยจะเก็บดอกบัวขายวันละหกร้อยดอก หนึ่งพัน ดอกประมาณนี้นะคะ

แต่ในช่วงนี้ค่ะคุณวันมาคบูชาปีนี้
ยอดสั่งเพิ่มเป็น สองพัน ดอกเลยนะคะ
ก็จะมีการรับซื้อหน้านานะ
ก็คือพ่อค้าแม่ค้าจะไปรับซื้อที่หน้านานี้ในราคาดอกละหนึ่งบาท

แต่ลุงสงวนบอกว่าปกติก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ยอดสั่งดอกบัวมีมากกว่านี้นะ
อยู่ที่ ห้าพันถึงเจ็ดพัน ดอกเลยทีเดียว
ช่วงปีสองปีนี้ลดลงมาเหลือประมาณ สองพัน ดอก

เกษตรกรผู้ปลูกบัวในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็ต้องเร่งเก็บดอกบัวส่งวันมาคบูชาเหมือนกัน
เพราะว่ามียอดเพิ่มถึงเท่าตัวเหมือนกัน
นายมงคลมุ่งพันกลางนะคะ
เขาบอกว่าทำนาบัวสามไร่
ทุกวันนี้ส่งดอกขายที่ตลาดบัวขาววันละสามร้อยดอก
ขายส่งนะดอกละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
แต่ในวันมาคบูชาเนี่ยความต้องการของตลาดมาก
ก็เขาบอกว่ามียอดสั่งเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกัน
จากสามร้อยดอกเป็นหกร้อยดอก
ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงทำเงินของเกษตรกรผู้ปลูกนาบัวนะคะ
แม้ว่าสถานการณ์ช่วงปีสองปีหลังคนจะไม่ค่อยออกจากบ้าน
แต่ว่าดอกบัวก็ยังคงเป็นที่ต้องการอยู่นะคะ
ยังไงถ้าเกิดว่าสถานการณ์กลับมาดีขึ้นแล้ว
เราอาจจะมีโอกาสเห็นแบบเกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ